คุณผู้ชมคะพูดถึงสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่กลุ่มฮามาสเป็นตัวแทนของปาเลสไตน์เนี่ย
วันนี้เนี่ยมันก็ยืดเยื้อยาวนานมา เป็นสัปดาห์กว่า แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ยังยืดเยื้อต่อไปใช่ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นฟังการวิเคราะห์ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพค่ะ

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ

วัน ผ่านไปครับ ระหว่างสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ขอทบทวน สรุปภาพรวมให้เห็นตัวเลขอีกทีหนึ่ง
ว่าเมื่อวันที่เจ็ดตุลา กลุ่มฮามาสฮึกเหิมมากครับ
บุกเข้าไปโจมตีอิสราเอลซึ่งไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้
ตายไป หนึ่งพันสามร้อย คน อิสราเอลเนี่ยถือว่าเขาเสียหน้ายับเยินที่สุดตั้งแต่ตั้งประเทศมาของคน
ส่วนอาคารบ้านเรือนเนี่ย ไม่ต้องพูดถึง
แล้วครับยับเยินไปหมดทั้งสองฝ่าย กลายเป็นซากปรักหักพัง
โดยเฉพาะที่ฉนวนกาซาเขตยึดครองของฮามาส
เห็นแต่ซากประหลักหักพังที่ท่านดูในจอนี่
แล้วที่เลวร้ายที่สุด โรงพยาบาลก็ไม่เว้นครับ
โรงพยาบาลคลาคล่ำไปด้วยผู้บาดเจ็บมากมายหลายพันคน
แล้วไหนจะต้องเตรียมการโยกย้ายคนเจ็บคนป่วยคนติดเตียง
ออกจากตามพื้นที่ ตามคำประกาศของกลุ่มอิสราเอล
โรงพยาบาลที่อยู่ในข่ายต้องอบพยพเนี่ยยี่สิบสองแห่งครับ
แห่งนี้มีผู้ป่วยเท่าไหร่ครับประมาณ สองพัน คน

เพราะว่าหลายคนเป็นผู้ป่วยหนัก
หลายคนเป็นเด็กหลายคนเป็นคนแก่
แล้วต้องพึ่งอุปกรณ์ช่วยชีวิตอยู่ตลอดเวลา
เป็นภาพที่ทุลักทุเลที่สุด
ถ้านั่งคิดดู เราก็ผ่านสงครามมาเยอะ
ดูข่าวสงครามดูหนังมาเยอะ
จริยธรรมของสงครามเปลี่ยนไปแล้วจริงครับ

มันเป็นเรื่องของนักรบกับนักรบทหารกับทหารเขาสู้กัน
เวลาเขาโจมตีเขาโจมตีค่ายทหาร
เขาโจมตีที่อยู่ของทหาร
เขาโจมตีฝ่ายฆ่าศึกที่เป็นทหาร

ที่อยู่ของพลเรือนก็ไม่เว้น

โรงพยาบาลก็ไม่เว้น

โดยเฉพาะโรงพยาบาล
แต่ไหนแต่ไรมาก็ตกลงกันว่า
โรงพยาบาลเนี่ยเป็นเขตปลอดอาวุธ

ก็อย่าไปยุ่งกับโรงพยาบาล

มีหมอมีพยาบาลมีเด็ก

ไม่ว่าฝ่ายไหนอย่าไปยุ่งกับโรงพยาบาล

โรงพยาบาลก็เจอหางเลขเข้าไปเยอะ

การทำสงครามเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป
ทีนี้ล่าสุดถ้าตามดูทางฝั่งของ

ล้านสองล้านคน จะโดนถล่ม
ล่าสุดเนี่ยผู้นำฮามาส
ชื่อนายอิสมาอิลฮานิโย
เขาบอกว่าไม่ต้องย้ายไปไหนทั้งนั้น
คนนี้เขาปลุกคนของเขา
เขาบอกว่าการตัดสินใจของเราคือ
การอยู่บนดินแดนของเรา
เราต้องการให้ผู้ยึดครองออกไป

นี่ คอยตามดูเถอะ
จากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อ
อีกประเด็นหนึ่งที่คนทั้งโลกเห็นแล้วอนาจใจ
โทรทัศน์แล้วก็ต้องเบือนหน้าหนี
มีคนไปเข้าคิวยาวเฟ้ย
เพื่อไปขอแบ่งปันขอซื้ออาหาร
ซื้อขนมปังไปประทังชีวิต
เพราะมันมีไม่เพียงพอไงครับ

ห้ามส่งอาหารห้ามส่งน้ำ

เขาบอกว่าจะตัดน้ำตัดไฟ

จนกว่าตัวประกันจะถูกปล่อยออกมา
เป็นภาพที่คนทั้งโลกอเน็ตอนาจใจ
เพราะว่าในจำนวนผู้หิวโหยเหล่านี้
เป็นคนที่ช่วยตัวเองไม่ได้เยอะมาก

นี่มันคือสภาพ

ความอัปยศของสงครามยุคใหม่
ที่ไม่คำนึง ถึงจริยธรรม
ผิดกับสงครามยุคเก่าแล้ว

ขอฉายภาพให้ดูตัวเลขอีกทีหนึ่ง
ตัวเลขคนไทยเสียชีวิต

ตัวเลขของสิบเจ็ดคน
ที่ถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกัน
ตอนนี้ชีวิตก็เหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้
ตัวเลขของคนที่แจ้งความจำนง

วันที่แล้วก็มี สามพัน กว่า สี่พัน

เอ้า ล่าสุด เจ็ดพันห้าร้อย คนแล้ว

ถ้าดูศักยภาพของการขนคนกลับ
ความพร้อมที่ฝ่ายรัฐบาลกำลังดิ้นรน

ประเมินกันว่าอาจจะใช้เวลาไปถึงกลางเดือน
พฤศจิกา หรือนานกว่านั้น

แล้วระยะที่รอมันจะเกิดอะไรขึ้น
หาหลักประกันความปลอดภัยอะไรได้บ้าง
เรื่องการลำเลียงพลเนี่ย
ล่าสุดนายกบอกว่าการลำเลียงคนทางบกทางเรือ

ก็เพราะท่าเรือที่อิสราเอลเนี่ย

ตอนนี้ต้องพึ่งทางอากาศอย่างเดียว
การลำเลียงทางอากาศโดยเครื่องบิน

หนึ่ง บินตรงจากอิสราเอลมากรุงเทพ
สอง บินไปพักรออยู่ที่จอแดนหรือไซปรัส
แล้วก็นั่งเครื่องบินไปรับจากที่นั่นอีกช่วงหนึ่ง

กำลังพิจารณาเช่าเครื่องบินกันอยู่

โอ้โหเห็นแอร์บัสสามแปดศูนย์เครื่องใหญ่
จอดอยู่ และบรรจุได้ตั้งห้าร้อยคน
ถามว่าทำไมไม่เอาไปรับ
นายกบอกสอบถามทางการบินไทยแล้วเขาชี้แจงว่าอย่างนี้
เครื่องบินที่ว่าเนี่ยมันจอดมานานต้องซ่อมบำรุง
แล้วไหนนักบินก็ไม่ได้บินมานาน
พอจะบินก็ต้องฝึกอบรมเพิ่ม
ต้องใช้เวลาก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องไปเช่าเครื่องบินแอร์บัสสามแปดศูนย์
จากที่อื่นมาเป็นอีกทางหนึ่ง
ตอนโควิดไม่ได้บิน
เครื่องยนต์เนี่ยไม่ว่าเครื่องบินไม่ว่ารถจอดไว้นาน
จะเอาขึ้นบินเอาวิ่ง ก็ต้องไปดูแลซ่อมแซม

ฉะนั้นทั้งหมดนี้คือการวางแผนครับ

ต้องทำใจว่าในภาวะสงครามแบบนี้
แผนที่วางไว้เอาแน่เอานอนไม่ได้
เพราะมันไม่รู้ว่าจะเกิดอุปสรรคโผล่มาตอนไหน
ไม่รู้ว่าปัญหามันจะโผล่มาตอนไหน
การตัดสินใจหน้างานจึงสำคัญที่สุด
ผมจึงเรียกร้องว่าควรจะมีวอรูม
หน่วยประสานงานที่เป็นจุดเดียว

แต่ก็มีคนบอกมาว่าอ้อ
เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้ว
เพราะโลกของการสื่อสาร
นายกจะไปอยู่ไหนรัฐมนตรีต่างประเทศจะอยู่ไหน
ใครรัฐมนตรีคนไหนที่เกี่ยวข้องจะอยู่ไหน
ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่เดียวกัน
ยกหูถึงกันได้หมด ประสานงานกันได้หมด
ตัดสินใจร่วมกันได้หมด
ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เบาใจ

คนที่เขาเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจถามว่าถ้าสงครามยืดเยื้อ
ผลกระทบที่เราจะเจออะไรบ้าง
เอาเรื่องแรกเลยครับเรื่องราคาน้ำมัน

เศรษฐกิจต่างประเทศระหว่างประเทศ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ท่านดูในจอ
หากสงครามยืดเยื้อ มีโอกาส

กรณีนี้ถ้ามันเกิดขึ้นเพราะกลุ่มประเทศอาหรับที่เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่
เข้าร่วมหารือสนับสนุนกลุ่มฮามาส
นี่คือภาพรวม ที่เป็นประเด็น สรุปให้ฟังเที่ยงวันนี้
และนี่คือขีดเส้นใต้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ